อ่าส่วนเรื่องของ คุณป้าท่านหนึ่ง เธอบอกว่าได้เราชนะไปได้สิทธิ์ไปก็ดี ใช่
ออกดีใจนะคะแต่ว่าไม่มีโทรศัพท์มือถือก็เลยยืมของลูกเขยลูกเขยใช้โทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนมันก็ใช้แอปเปาตังได้นะคะทีนี้เธอบอกว่าไปตลาดเนี่ยจะไปยืมโทรศัพท์มือถือจากลูกเขยตลอดมันไม่ได้มันไม่สะดวกก็เลยไปซื้อสมาร์ทโฟนใช้ซะเองแต่พอโหลดเปาตังมาปุ๊บบอกว่าถุงยกเลิกสิ
นะคะคุณป้าท่านนี้ชื่อว่านางแชล่มธรรมวาสีอายุหกสิบสองปีนะคะบอกว่าถูกยกเลิกสิทธิ์เราชนะซึ่ง เป็นเงินช่วยเหลือจากภาครัฐเนี่ยคุณ ป้าก็นั่งเล่าให้กับทีมข่าวเราฟังเนี่ยนะคะบอกว่าลูกสาวเป็นคนลงทะเบียนให้ใช้เบอร์โทรศัพท์ของหลานลงทะเบียนพอได้สิทธิ์ก็ต้องใช้แอปเป๋าตังผ่านโทรศัพท์มือถือลูกเขยเพราะป้าก็ไม่มีนี่ไงเออ สมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ป้าเห็นว่ามันไม่ค่อยสะดวกในการจับจ่ายใช้สอยไปตลาดก็ต้องคอยจะไปยืมโทรศัพท์มือถือจาก
ตลาดเลยค่ะ ไปซื้อของเปิดแอปขึ้นมา คำแรกที่ทำให้ป้าผงะเนี่ยค่ะ ตัวแดงๆเนี่ยค่ะ ท่านยกเลิกสิทธิ์เราชนะ ท่านท่านนี่คือป้าเหรอป้าก็งงเอ้าไปยกเลิกตอนไหน ป้าบอกป้าไม่เคยไปยกเลิกเลยอ้าวฟังเสียงคุณป้าหน่อยค่ะ บอกว่าคุณ เลิกหมดสิทธิ์ไปแล้วสละสิทธิ์ไปแล้ว ตกใจสั่นหมดเลย ตอนนั้นตกใจไหม
พาไปที่ธนาคารไปเช็คอีกครั้งซิว่ามันเป็นยังไง
ธนาคารก็บอกว่าอุ้ยคุณป้ามันขึ้นในระบบเลย
ว่าถูกยกเลิกสิทธิ์
คุณป้าก็มองซ้ายมองขวาเลยค่ะมองหน้าลูก

คุณป้ายืนยันกับทางธนาคารแบบนี้นะคะ
แล้วก็เล่าให้ธนาคารฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อย่างไรก็ตามคุณป้าบอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อยสิ
ไขข้อสงสัยให้หน่อยสิว่าใครยกเลิก
หรือมันไปผิดพลาดที่ตรงไหน
ช่วงของการเปลี่ยนโทรศัพท์เนี่ยมันทำให้ถูกยกเลิกสิทธิ์ได้ด้วยเหรอ
หลายคนนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้แอปเป๋าตังค
โดยเฉพาะช่วงที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีวิธีการหน่อยไหม
เพราะว่าบางคนไม่ต้องใครหรอกค่ะดิฉันนี่แหละค่ะ
แอปเป่าตังค์พอเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือ

แต่ข้อความมันเขียนว่าสถานะไม่ตรงตามเกณฑ์การพิจารณาของโครงการ

สิ่งที่ทำไม่ผ่านเลยก็คือสแกนหน้า
ทำยังไงก็ไม่ผ่านแล้วเขาก็บอกว่าไม่ผ่าน

ก๊อฟพูดอย่างนี้ก็อิ่มตังค์ไม่เอา
บางคนก็สแกนไม่ผ่านเพราะใบหน้ามันก็แบบไม่ได้เหมือนตอนที่ทำบัตรไง